ที่เขาผ่าพิสูจน์แล้วแมว ถูกงูกัด อ่า อ่า

อืมทางกู้ภัยเขาให้เราพักงานไปแล้ว
ถามว่ามันมันเสียใจไหมมันก็เสียใจเพราะว่า
คนคนเราไม่ได้มองที่ผลงานที่เราทำความดีมาตลอด สิบห้า ปี

รกน้อยอะไรเงี้ยก็คือผมเรียนจบแล้วแบบทำคลอดได้ได้เนาะก็
ว่าครับที่ที่ต้องมาสูญเสียแมวไปหนึ่งตัว
ว่าเราเป็นความผิดพลาดความสะเพราของตัวเราเองครับ
คือเราไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมวันนั้นที่เอาไปปล่อยแบบนั้น
คือไม่มีเจตนาจะเอาไปปล่อยแล้วทำให้แมวเกิดเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คือโลกโซเชียลมองว่าผมไปปล่อยแมวแล้วแมวถูกงูกัด
แต่โลกโซเชียลไม่ได้ดูว่าผมต่อยมาตั้งแต่
แล้วแมวถูกงูกัดวันที่เก้าตอนหกโมงเย็น
สำหรับโลกโซเชียลก็คือคนก็คิดไป
หลายหลายแบบครับพี่ อืมอืมแต่ตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนี้เราเครียดไหมหรือว่า ไม่สบายใจอะไร
ก็มีเรื่องไม่สบายแต่ก็คือ อย่างว่าครับโลกโซเชียลมองเราเป็นคนไม่ดีไปทางไหนก็มีแต่คนถาม มีแต่คนถามตลอดก็พยายามอธิบายให้ฟัง ก็มีหลายส่วนครับที่ที่เข้ามาให้กำลังใจว่า อ่าทำทำดีแล้วทำถูกแล้วเรา แต่เราทำดีแบบ ได้แค่นี้อะไรเงี้ยครับ
แต่เราก็ไม่รู้จริงนะว่าแมวนั้นเป็นแมวใครอะไรยังไง
ไม่รู้ครับคือจุดประสงค์หลักหลักเลยคือไม่รู้
ไม่รู้เป็นแมวของใคร เราได้แค่ไปบรรเทา บ้านที่เขาเดือดร้อน แล้วเราก็ได้แค่บรรเทาคือโดยการที่ช่วยเหลือ ให้เขาได้ออกจากบ้านได้แล้ว แต่เราไม่คิดว่า จะเอาไปให้โดนงูกัดตายคือถ้าไปปล่อยในเขตชุมชนอย่างที่ว่านะครับ ปล่อยในเขตชุมชนปุ๊บ แล้วถ้าหากว่างู อ่าไม่อ่า อืม ใช่พูดผิดนะครับ ถ้าไปปล่อยในเขตชุมชนแล้วเกิดแมวตัวนั้น อืม

เคยคุยค่ะเคยคุยกันแล้วค่ะ

คุยกันด้วยไม่ดีครับคุยกันเขาเขาใช้คำพูด
หรือการเจรจาที่ไม่สมควรพูดกับเรา
ไม่ค่ะไม่เคยพูดถึงค่าใช้จ่าย

ค่ะคือแม้กระทั่งเอกสารในที่เขาแจ้งมาเมื่อวาน
เขาบอกว่าจะทำโทษคนที่ นำไปปล่อย
โดยการพักงาน หกสิบ วัน ถ้าผิดจริงก็จะไล่ออก
โดยที่ข้อมูลขนาดในเป็นหนังสือ
ก็ยังไม่มีคำว่าขอโทษหรือจะรับผิดชอบเราเลย

คือเคสนี้อยากฝากทุกคนเลยว่าขอให้เป็นเคสตัวอย่างเนอะ
ทุกชีวิตนะคะคุณในเมื่อคุณเข้ามาอาสาแล้วเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นภัยที่เกิดจากมนุษย์หรือสัตว์
ขอให้ทุกคนแบบเห็นค่าของเขา
คุณอย่ามาหาว่าเป็นแค่แมวตัวเดียวทำให้เดือดร้อน

คุณไปช่วยคนที่เขาเดือดร้อน
แต่เราก็เป็นคนที่เดือดร้อนเหมือนกัน
จากการกระทำของเขาอย่างนี้ค่ะ
บางทีบางที่เขาทำไมเขาถึงสามารถปฏิบัติตรงนี้ได้
เขาสามารถทำได้เขาสามารถช่วยสัตว์ตัวเล็กได้
แต่ทำไมพวกคุณไม่มี ระเบียบหรือวิสัยทัศน์
ในการมองขั้นตอนในการปฏิบัติให้มันถูกต้องต่อไป
คือเราเสียใจตรงนี้

นะครับ ก็จะเหลือเรื่องของการแจ้งทารุณกรรมสัตว์
เพราะว่านำสัตว์ไปปล่อยนะครับ

ก็เดี๋ยวดูต่อว่ามันจะมีเงื่อนไขอย่างอื่นต่ออะไรอีกไหม
ใช่ครับ

อาจจะมีเรื่องของการทำให้เสียทรัพย์ด้วย

จริง การรับผิดชอบเนี่ยเกิดจากทั้งคู่นะครับ
ต้องบอกก่อนว่าไม่มีใครอยากให้เกิดความสูญเสียนะครับ
ทางเจ้าของเองก็ไม่อยากให้เกิดแต่เนื่องจากมันมองว่าเป็นอุบัติเหตุที่สุดวิสัยนะครับ
แต่ทางส่วนของกู้ภัยเนี่ยเขาก็ทำส่วนหนึ่งเขาก็ทำเต็มที่ของเขานะครับ
แต่อาจจะขาดประสบการณ์นะครับว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับ
ในกรณีที่ พบ แมวหรือหมา นะครับ
ที่ยังบ่งบอกไม่ได้ว่ามีเจ้าของหรือเปล่านะครับ
จริงแล้วเบื้องต้นนะครับ ถึงแมวไม่มีเจ้าของหรืออะไรก็ตามเนี่ย
สามารถที่จะจับแล้วเอากลับไปไว้ที่ศูนย์ของคุณ
ก่อนก็ได้หรือจริงแล้วส่งประสุทธิ์เลยก็ได้
ให้บริษัทช่วยดูแลให้ก็ได้นะครับแล้วค่อยตามหาเจ้าของหรืออะไรก็ว่า
ก็ว่าไป คดีแบบนี้มันเคยมันเกิดครั้งแรกไหมหรือว่าเกิดมาค่อนข้างก็เยอะเหมือนกัน
เอาตรงเราก็ไม่ได้อยากทำเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างกระทบ
จิตใจพอสมควรเหมือนกัน นะครับแต่ก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์